จนทำให้นักบินนั้นตัดสินใจนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินในสนามบินของกรุงเม็กซิโกซิตี้ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่งูตัวหนึ่งกำลังเลื้อยอยู่บนช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะของผู้โดยสารบนเครื่องบินนะคะ
แล้วก็เกือบจะหล่นลงมาบนที่นั่งของผู้โดยสารด้วย
ส่งผลให้เครื่องบินที่มุ่งหน้ามาจากเมืองเทเรออนทางตอนเหนือของประเทศลำนี้
แล้วก็จะเพิ่มมาตรการในการตรวจสอบสัมภาระและรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกค่ะ